นายนินนาถชัยศรีพิญโย รองประธานกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
เปิดเผยผลการทดลองจัดจราจรเต็มรูปแบบ
เพื่อแก้ไขปัญหาจรจรอย่างยั่งยืนบนถนนสาธรณ์
หรือโครงการสาธรณ์โมเดล
ภายใต้ความร่วมมือกับทุกภาคหน่วยงาน
พบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ
ตัวชีวัตที่ดีขึ้นคือความเร็วเฉลี่ยในชั่วโมงเร่งด่วนเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพิ่มจากเดิม สาม เท่าหากเปรียบเทียบกับปี สองพัน
ที่มีความเร็วเฉลี่ย ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ปริมาณจราจรสะสมน้อยลง
และใช้ระยะเวลาในการเดินทางสั้นลง ยี่สิบ นาที

สาธรโมเดลมีลานจอดรถ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คัน

และจากการสำรวจความต้องการที่จอดรถในพื้นที่ชั้นในพบว่า
ฝั่งกรุงธนบุรี สถานีกรุงธนบางหว้า

อุดมศุกร์แบริ่งประมาณ เก้าร้อย คันต่อวัน
หมอชิดสะพานควายมากกว่า สองพัน คันต่อวัน
และแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันลาดกระบัง สองพัน คันต่อวัน

มี สิบเอ็ด บริษัทเข้าร่วมโครงการ
มีพนักงานรวมกว่า สี่พันสามร้อย คน
ส่วนระบบผู้ช่วยวางแผนการเดินทาง
มีผู้ใช้ถึง สามพันสามร้อยแปด ราย
ซึ่งมีร้อยละหกสิบเก้าของพนักงานบริษัท
ที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางที่ดีขึ้น
แล้วเราจะเอาความรู้ประสบการณ์นี้
ขยายไปยังพื้นที่อื่นถึงของกรทมได้หรือไม่

แล้วก็ข้อมูลเป็นตัวชี้วัดอย่างถาวรนะครับ

เพื่อเป็นแผนแม่บทที่พัฒนาขึ้นจาก
มาตรการแก้ปัญหาจราจรบริเวณถนนสาทร
ทั้งการควบคุมปริมาณการใช้ถนน
และมาตรการการจัดความคล่องตัวด้านจราจร
พร้อมกับการขยายตัวของระบบขนส่งมวลชน
ตามแผนแม่บทของกรุงเทพมหานคร